ล่าสุดก่อนนะครับที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยแถลงในวันนี้นะครับ
เกี่ยวกับสถานการณ์ที่อิสราเอลนะฮะ
สถานการณ์ช่วยเหลือคนไทยที่อิสราเอลนะครับ
กระทรวงการต่างประเทศ บอกว่าทางสถานทูตไทยในเทลอาวีฟ
ได้รับแจ้งจากแรงงานในพื้นที่แล้วก็นายจ้างของแรงงานไทยในพื้นที่
ว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสองคน
ทำให้มีคนไทยเสียชีวิตจากเหตุการณ์ณขณะนี้แล้ว ยี่สิบ คนนะครับ
ผู้บาดเจ็บมีเพิ่มวันนี้อีกสี่คนเป็นสิบสามคน
ส่วนผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันมีเพิ่มอีกสามนะฮะเป็นสิบสี่คนแล้วนะครับ
ยอดของคนไทยที่มาลงทะเบียนต้องการเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ
วันนี้มีจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนแล้วนะฮะณขณะนี้นะครับ
แล้วก็ยังไม่ขอกลับเนี่ยหกสิบสี่คนนี่ตัวเลขล่าสุดช่วงเย็นจะเพิ่มขึ้นมานะครับ
คุณกาญจนาพัทรโชคอธิบดีกรมสารณิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
ระบุว่ายังคงมีการโจมตีด้วยจรวดที่ฉนวนกาซ่าทางฝ่ายอิสราเอลพยายามจะเข้าครอบครองยึดคืนพื้นที่คืน
และยังคงมีการสูญเสียจากทั้งสองฝ่ายทั้งพลเรือนแล้วก็ทหาร
ขณะที่อิสราเอลเองก็เร่งซ่อมแซมชายแดนแต่ยังคงมีผู้ที่ก่อการที่หลบซ่อนตัวอยู่ในอิสราเอลด้วย
พร้อมกับยืนยันเรื่องข่าวที่มีคนไทยที่ถูกจับไปแล้วทหารอิสราเอลเนี่ยเขาไปเคลียร์พื้นที่แล้วช่วยออกมาได้สำเร็จสิบสี่คน
เนี่ย อันนี้ยืนยันว่าจริงนะฮะกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าได้รับการช่วยเหลือจริง และทุกคนตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
แต่ในสิบสี่คนนี้ไม่ใช่สิบสี่คนที่อยู่ในรายชื่อที่ถูกจับเป็นตัวประกันณขณะนี้นะฮะเป็นคนละส่วนกันคนละจุดกันนะครับ
ซึ่งมีหนึ่งในสิบสี่คนนะครับจะชื่อนายแสงสุรีหย่ำวิไลได้โพสต์คลิปยืนยันในคอมเมนต์เฟซบุ๊กบอกว่าพวกผมคือสิบสี่คนที่ได้รับความช่วยเหลือ
เป็นคลิปขณะทุกคนอยู่ในห้องพักห้องหนึ่งหลังได้รับความช่วยเหลือ
บางคนก็นั่งดูโทรศัพท์มือถือนี่บางคนก็นอนพักผ่อนอยู่ นี่นะฮะเพื่อจะยืนยันว่าเขาได้รับการช่วยเหลือมาจริง ค่ะ
แล้วก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
บอกว่าขณะนี้ ยืนยันได้ยากนะจากข้อมูลของกลุ่มฮามาส
ที่บอกว่าจับตัวประกันหลายประเทศไปรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าคน
คาดการณ์กันว่าน่าจะกระจายอยู่หลายพื้นที่
ซึ่งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องของทุกประเทศที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
ก็พยายามอยู่เพื่อจะยุติความรุนแรงและผลกระทบที่มีกับพลเรือน
แล้วก็มีการอบพยพแรงงานที่อยู่ในที่เสี่ยงเนี่ยมาอยู่ในศูนย์พักพิงแล้วนะครับ
ในพื้นที่ปลอดภัยวันนี้ก็ช่วยมาได้อีกหลายร้อยคน
โดยขอให้มั่นใจว่าทางการไทยจะพยายามช่วยเหลือพาคนไทยกลับบ้านให้เร็วที่สุด
เห็นข่าวตามโซเชียลมีเดียกันใช่ไหมว่าพบแรงงานไทยจำนวน สิบสี่ รายที่ได้หลบซ่อนอยู่แล้วก็ได้รับการอพยพออกมาปลอดภัยดีอยู่อะไรอย่างนี้ก็ทางสถานทูตได้ตรวจสอบแล้วนะคะ
อันนี้ก็พบว่าไม่ได้เป็นผู้ที่มีอยู่ในรายชื่อของกลุ่มอื่นๆที่ที่เรามี
ไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกจับไปหรือผู้เสียชีวิตหรือผู้บาดเจ็บ
ประเทศใดที่สามารถที่จะเจรจากับข้างไหนได้ก็เจรจากับข้างนั้นนะคะ
แล้วก็หนึ่งยุติความรุนแรง อันที่สองเรื่องผลกระทบต่อพลเรือนที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งคือพลเรือนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยทั้งสองฝั่งได้รับผลกระทบอย่างมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบาดเจ็บเสียชีวิตหรือถูกจับไป
ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันต่อนะครับเพราะว่าความเดือดร้อนยังมีอยู่เยอะนะครับ